ไปที่อุดรธานีกันหน่อยนะคะตำรวจเนี่ยเขาได้รับแจ้งมาว่ามีอุบัติเหตุ
รถกระบะเสียหลักพลิกคว่ำครับ
จะเข้าไปตรวจสอบเข้าไปดูผู้บาดเจ็บนั่นแหละค่ะผู้บาดเจ็บก็เจอ
แต่ที่สำคัญดันเจอยาบ้าแล้วก็ยาไอซ์กระเด็นเกลื่อนด้วย
เดี๋ยวไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะตำรวจโรงพักวังสามหมอค่ะ
ไปตรวจสอบอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักตกถนนพุ่งชนเสาไฟฟ้าจนพลิกคว่ำ
ที่ถนนวังสามหมอวาริชภูมิในตำบลหนองกุงทับม้า รถเนี่ยหงายท้องแบบนี้เลยนะคะ
สภาพก็ยับเยินอย่างที่เห็นค่ะอยู่ข้างรั้วบ้านห่างจากถนนแค่ห้าเมตร
มีผู้บาดเจ็บสองคนติดอยู่ในรถคือนายสมัครรัตราชเป็นคนขับ
และนางสาวดรณีสันวิราชก็นั่งอยู่ข้างกันนี่แหละนะคะ
กู้ภัยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลวังสามหมอเลย สอบสวนดูก็พบว่าสองคนนี้เป็นสามีภรรยากัน
ขับรถจากอำเภอคำม่วงที่กาลสินจะไปอำเภอวังสามหมออุดรธานี
แต่ขับมาเร็วมากค่ะจนถึงที่เกิดเหตุรถเนี่ยเกิดเสียหลักพลิกคว่ำ
พุ่งชนเสาไฟฟ้าจนตกถนนด้วยก็ทั้งสองคนเนี่ยได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
ไอซ์อีกสามจุดห้ากรัม ถูกบรรจุอยู่ในห่อพลาสติกสีเหลือง
กระเด็นตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยถามสองผัวเมียบอกอ้าวยังไงล่ะเนี่ย
ของใครปฏิเสธพันละวันเลยไม่ใช่ไม่รู้

แต่มีพยานเห็นค่ะเขาบอกว่า
ห่อยาบ้าถูกโยนออกมาจากรถก่อนกู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือ
ตำรวจก็เลยต้องควบคุมตัวทั้งสองผัวเมียนี้ไว้ก่อนนะคะ
แล้วก็ตั้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติดประเภทหนึ่ง
ในครอบครองเพื่อจำหน่ายด้วย